ไปดูเรื่องแซ่บกันต่อเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นแก๊งเน็ตไอดอลนะคะ

รุ่นใหญ่ด้วยรวมตัวความแซ่บกันเพียบเลยค่ะ
กับแม่สามคนรวมไปถึงอีกหนึ่งสาว

นี่แหละค่ะไม่ต้องตกออกตกใจกันไป
กับภาพเซ็ตสี่สาวนิ้งเป้ยกระแตเมพิชชนาธิ์นะคะ
ที่โพสต์เซ็กซี่อวดอึมกันด้วยนะจ๊ะ
เมาส์มอยประสาสาวแซ่บนะคะ
แล้วบอกเลยว่าดิฉันเพิ่งดูมาอีพีแรกเขาเนี่ย
ก็พากันไปเดินสยามนะสนุกสนานตามวัยว่ะจ้า

โงเห้งแบบไหนที่สามีรักสามีหลงนะคะ

เรียกได้ว่างานนี้พี่นักข่าวสบายขึ้นเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าติดตามช่องนี้มีประเด็นแซ่บประเด็นเมาส์ลับ
ลับล้วงกันเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่หนิงปณิตากันหน่อยจ้า
ก็นั่งเมาส์มอยกันอะชีวิตชีวิตแม่
วิธีในการจะอ่อยผู้ควรจะไปเดทที่ไหน
ช่องนี้รับรองได้ข่าวฟรีๆไปเลยหรือแม้กระทั่ง
สมมุติเราเราเราเราคุยถึงเรื่องเทคนิคการแต่งหน้า

คนนั้นเนี่ยจะอยู่ภายใต้สามี
มันเป็นเรื่องจริงหมดมันเป็นทั้งศาสตร์ฮวงจุ้ย
คือทุกอย่างที่พวกเราแบบว่ามูกันมา
พวกเรามีประสบการณ์กันมาในการใช้ ดีนะที่ขมับฉันนูนนูน โอ้สงสัยดิฉันตอบนะคะแฟนเลยยังไม่มีเลยโอ้ ก็ไปดูกันได้เขาเมาส์กันแซ่บมากเลยแล้วก็หลายคำนะเขาเหมือนจะหลุดชื่อหนุ่มๆของพิชชนาธิ์มา